หน้าตาจะเหมือนพ่อหรือว่าเหมือนแม่ดี

แต่อย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าหน้าเหมือนพ่อแบบเป๊ะแม่นเลยนะ

ก็เลยต้องทำพิธีแก้เคล็ดแบบนี้ครับ
นี่ในคลิปเนี่ยคุณพ่อตัวจริงและที่อุ้มอยู่เนี่ยก็ลูกจริง

เขาบอกว่าเป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อที่เชื่อกันว่า
หากลูกชายเกิดมาหน้าตาเหมือนพ่อชีวิตจะอาภัพ

เขาก็แก้เคล็ดอย่างนี้ให้คุณพ่ออุ้มลูก
แล้วกระโดดข้ามบันไดสามขั้น

เอาแต่อย่างนี้เขาบอกว่าเอ๊ะแก้เคล็ดอย่างนี้แล้วมันทำไมล่ะ

ใช่จะให้เหมือนคนข้างบ้านเหรอ

แต่อย่างนี้มันเป็นในทางวิทยาศาสตร์มันเป็นปกติอยู่แล้ว
ถ้าลูกเนี่ยหน้าตาไปทางคุณพ่อ

ถ้าลูกผู้ชายส่วนใหญ่หน้าตาจะเหมือนแม่ แต่ถ้า

ลูกผู้หญิงส่วนใหญ่หน้าตาจะออกไปทางคุณพ่อเท่าที่เคยเห็นนะ อย่างคุณก็จะออกไปเหมือนแม่อย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้เหมือน
อนกัน เป็นการผสมกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่ เออก็อย่างที่บอกว่าบางคนก็จะละไม้ไปทางคุณแม่ซะส่วนใหญ่
บางคนก็จะเป็นทางคุณพ่อบางคนคือหน้าเป็นได้ใครมาอะไรอย่างนี้

สารแล้วออกมาใหม่เป็นการสร้างสรรค์อย่างธรรมชาติ

แต่บางคนนะครับก็บอกผมว่า
คุณชนะสมมุติเลยนะอันนี้ไม่ต้องเรื่องความเชื่อเลยนะอันนี้สมมุติ

ถ้าคุณชนะมีลูกเนี่ยนะ แล้วหน้าตาเหมือนคุณชนะเอาง่ายๆเหมือน

อันนี้อาพับแน่นอน อาพับเลยค่ะต้องแก้เคล็ดทำบุญเก้าวัดสิบวัดด่วนเลยนะ
อันนี้คือเตือนไว้ล่วงหน้าอย่าไปเหมือนพ่อ เหมือน อะไรใครนะแฟนเหมือนแฟน

นี่ผมไม่รู้จะเหมือนกันว่าจะพูดทำไมแต่ก็เล่าให้ฟังแหละอันนี้คือสมมุติสมมุติไง
แต่ว่าลูกดิฉันลูกชายดิฉันเนี่ยค่อนข้างเหมือนพ่อนะ
เออแต่ว่าเด็กหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยเดี๋ยวรอดู

ใช่เขาก็จะหน้าเข้าที่เข้าทรงเขา
นี่ก็เหมือนแม่แหละหน้าเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่เดี๋ยวสักหน่อยก็แบบว่าสวย
ว่างไม่ได้แม่นี่ว่างไม่ได้บอกเลยเอะอะเปลี่ยนหน้าตลอด
มาแชร์ให้เราได้ดูเป็นความรู้ด้วยนะคะ